ดูเรื่องการเมืองกันหน่อยการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวนะฮะอีกไม่กี่วันก็จะมีการโหวตเลือกนายกแล้ว
บ้างก็บอกว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์
มันก็ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ ถึงแม้เราจะคาดเดาไม่ยากนะ ว่าจะเลือกใครเป็นนายกเพราะสสบางคนก็บอกว่าเนี่ยจะเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า

ถูกต้องล่าสุดเนี่ยคุณปรินาเนี่ย เข้าไปงานศพ นะของ คนคนหนึ่งแหละแล้วก็มีทางด้านของสสของพรรคอนาคตใหม่
มันเป็นซีรีส์สอง ศึกระหว่างพรรคอนาคตใหม่กับทางด้านของพรรคพลังประชารัฐอีกหนึ่งเรื่อง
ไม่จบจนถึงขั้นกับหัวหน้าพักอนาคตใหม่ต้องออกมาขอโทษ
ผมขอโทษผมต้องเตือนคนในพักว่าอย่าไปใช้ถ้อยคำหยาบคายแบบนี้
เอาไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก่อนใครเป็นคนโพสต์ไปดูกันหน่อยนะครับ
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นทางด้านของอดีต
ผู้สมัครสอสอกรทมสังกัดพักอนาคตใหม่
คือทางด้านของนายทวีชัยวงภัยมรสกุล
นะไปทวิตข้อความในทวิตเตอร์นี่ไงนี่คุณผู้ชมอ่านนะผมอ่านให้ฟัง
เป็นสอสอหรือพระครับวิ่งรอบออกงานศพขนาดนั้นพร้อมติดแฮชแท็กสอสอตลาดล่าง
โอ้โหชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากเลยนะ
ก็เกิดเป็นวิวาทะในโลกโซเชียลจนสสรุ่นพี่ตัวจริงต้องออกโรงเตือนปล่อยหมัดเด็ดสอนมวยรุ่นน้องซะหน่อยนะฮะ คือเอาเอาเอาง่ายๆนะจริงๆนะ อืม
ถ้านิ่งๆไปเนี่ย ก็จะไม่เป็นดราม่าต่อเนาะสำหรับพรรคอนาคตใหม่นะฮะทางด้านของนายภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองของพรรคภูมิใจไทยสอนมวยเลยครับ
โพสต์เฟซบุ๊กเลย ถึงการไปงานศพของสสโดยเปรียบเทียบว่าเป็นตลาดล่างเนี่ย
จริงอยู่นะที่วิธีการของพวกคุณเป็นวิธีการที่น่าสนใจในการศึกษา
สำหรับพักการเมืองอื่นและผู้แทนท่านอื่นอย่างยิ่ง
แต่ว่าการไปดูถูอ่าขออภัยแต่การไปดูถูกวิถีชีวิตเขาใช้คำว่าวิถีชีวิตนะการไปดูถูกวิถีชีวิตของคนในชนบทเช่นนั้นเนี่ย
มันไม่น่าใช่วิธีการของคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนรุ่นใหม่แบบคุณ
แล้วก็ทำต่อไปตราบใดที่ชาวบ้านยังต้องการให้ทำ
คือชาวบ้านแค่อยากเห็นว่ามีคนคนนี้ไปงาน
เขาก็ภูมิใจแล้วใช่ไหมคือคืออย่างที่คุณภารดรปริศนานันทกุลปริศนานันทกุลเนี่ยพูดถูกนะ
ตามต่างจังหวัดเนี่ยบรรดาสอสอหรือว่าอดีตสอสอเนี่ย
ถ้าเกิดว่าได้รับเชิญโดยเฉพาะงานศพเขา จะให้ เกียรติ ต้องไป
และเป็นประธานด้วยนะเป็นประธานในงานด้วยแล้วเขาโพสต์ต่อนะ
ผมไม่เชื่อว่าเขาหวังเงินในซองเพียงเล็กน้อย
แต่เชื่อว่าเขามองมองผมเสมือนเป็นญาติที่อยากให้ไปร่วมดีใจ
หรือไปเสียใจกับงานนั้นกับเขาในโอกาสต่าง
นี่คือเสน่ห์ของชนบทวิถีที่ไม่อาจสัมผัสได้ในโลกโซเชียลของคุณ
อันนี้คุณพระดอนโพสต์ข้อความนี้ไปถึงคุณทวีชัยนะฮะ

นายวันอยู่บำรุงสสกมพักเพื่อไทยโพสต์ข้อความพบ
แฮสแท็กถึงนายพระดอนว่า
ผมเป็นสอสอตลาดล่างนะครับพร้อมติดแฮสแท็ก
งานเล็กงานใหญ่ผมไปหมดใจถึงพึ่งได้
แฮชแท็กทีมแบตแฮชแท็กทีมแชมป์
ว่าแต่ไอ้นั่นมันคือใครวะนี่โพสต์อย่างนี้
สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายเลยนะคนที่โพสต์คือทวีชัยเนี่ย
ทวิตข้อความขอโทษเลยขอโทษระบุว่า
พักเนี่ยได้ตักเตือนแล้วว่ากรณีความเห็นของสอสอ
ไปงานศพในทวิตเตอร์ของผมนั้นผมต้องขอโทษทุกท่าน
เนื้อหาบางส่วนแสดงถึงทัศนคติที่ไม่เหมาะสม
โดยเฉพาะการใช้คำว่าสอสอตลาดล่าง
ซึ่งทางพักอนาคตใหม่ถือว่าเป็นการดูถูก
คุณค่าของพักแล้วก็มีการกล่าวตักเตือนผมแล้ว
หมายถึงคุณทวีชัยนะฮะแล้วก็ผมจะระวัง
ไม่แสดงออกลักษณะนี้อีกครับนะฮะ
พอคุณทวีชัยโพสต์นะคุณธนทรก็โพสต์ตาม

คือผมขอโทษแทนคนในพักด้วย
หัวหน้าพักอนาคตใหม่คุณธนาธรเนี่ยก็พูดประมาณสรุปใจความก็คือ
ให้ระมัดระวังเรื่องของการแสดงออกทางความคิดเห็น
แล้วก็เรื่องของความเชื่อต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการชมคนในพักแล้วไปยก
นข่มท่านข่มพรรค อื่นอันนี้ไม่ควร อ๋อ อืม อืมอืม อันนี้เป็นเรื่องของดราม่า อีกดราม่าไหม พรรคประชาธิปัตย์ สรุปให้หน่อยตอนนี้สรุปว่ายังไงจากการประชุมผ่านไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐที่เดินทางไปเทียบเชิญคือผ่านไปแล้วหลายวันประชุมถูกต้องถูกต้องนะฮะ อืม อะ อืม
แล้ว ข้อเสนอก็ยื่นไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เป็นผู้เจรจาประสานงานกับพรรคต่างๆเนี่ยระบุว่า พรรคประชาธิปัตย์
ชัดเจนมาตลอดว่ามีมติให้นำนโยบายพักเกี่ยวกับงานใดบ้าง
เอาไปบรรจุไว้ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาล
กฎข้อนี้เป็นไปตามหลักสากลหมายถึงสิ่งที่นำเสนอต่อพักพลังประชารัฐไปเนี่ย
บอกว่าอยากจะให้เอาสิ่งที่นำเสนอไปเนี่ย
ไปบรรจุในคำแถลงของนโยบายรัฐบาลด้วย
จากนโยบายไปสู่การปฏิบัตินั่นแหละ
ถ้าเกิดว่าจะร่วมรัฐบาลพักพลังประชารัฐ
ต้องเอานโยบายที่พักประชาธิปัตย์เคยสัญญากับประชาชนเอาไปปฏิบัติด้วย
อยากได้ความมั่นใจเอาไปบรรจุให้หน่อย
นอกจากนี้ยืนยันไม่ต้องการต่อรองอำนาจหรือผลประโยชน์ใด
แต่เห็นว่าจะต้องปรับงานตามนโยบายที่รับปากไว้กับประชาชน
ขอแนะนำพักพลังประชารัฐไปคุยกันเองก่อนให้จบภายในพัก
เมื่อเป็นพักแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
ก็ขอให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา
และย้ำด้วยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้
ที่ไม่มีความชัดเจนไม่ได้เกิดขึ้นจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
นี่เป็นคำพูดของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนายราเมฆรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ระบุว่ายังไม่มีคำตอบกลับมาจากพรรคพลังประชารัฐหลังที่
หลังจากที่เดินทางมาเทียบเชิญประชุมก็ประชุมไปแล้วเนี่ยนะคะ
ดังนั้นพักนัดประชุมอีกครั้งหมายถึงประชาธิปัตย์นะ
มิถุนายนนี้เป็นการพูดคุยเตรียมความพร้อม
ก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรี
และความชัดเจนร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล
โอ้โหยังจะต้องมีความชัดเจนด้วยใช่ไหม
มีเดี๋ยวประชุมอีกที ไปฟังเสียงนะไปฟังเสียงคุณราเมฆนะครับ

ที่อาจจะมีการกล่าวหาโจมตีว่า
พรรคประชาธิปัตย์เรายื้อเพื่อประโยชน์ของพรรคเนี่ย

ตอนนี้ชัดเจนที่สุดว่า

เงื่อนไขหลักการทำงานว่า หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย

ในลักษณะที่มีความชัดเจนที่แน่นอนนะครับ

จะต้องมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์ยังไม่จบค่ะ
นี่ค่ะนักข่าวของเราไปที่พัก
เขามีการปรับภูมิทัศน์พักใหม่ค่ะ

การที่ปรับภูมิทัศน์ใหม่แบบนี้เนี่ย
มันเกี่ยวข้องเรื่องของการปรับฮวงจุ้ย
เพื่อเตรียมที่จะเป็นพักร่วมรัฐบาล

ทีนี้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
ไม่เกี่ยวนะที่ทาสีแล้วก็ตกแต่งใหม่

ผนังตึกมันร้าวเอ๊ะนี่หรือเปล่า
แหละก็เลยมีการซ่อมแซมกันใหญ่เลยนะคะทาสีใหม่
แล้วเขาบอกเลยนะไม่มีเรื่องของหมอดงหมอดูมาดูให้หรอก
ทำเนี่ยเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเท่านั้นนะคะ
มาดูอีกหนึ่งท่านค่ะอันนี้ข้ามไปฝั่งสวกันหน่อยนะคะ
นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว.
ก็มีการพูดถึงนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพักเพื่อไทย
คือก่อนหน้านี้คุณเผ่าภูมิออกมาขอร้อง
เขามีจุดยืนชัดเจนว่าจะปิดสวิตช์ส วถูกไหม สวอืม ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าให้สวช่วยงดกันงดออกเสียงโหวตนายกรัฐมนตรี
ที่จะมีการโหวตเลือกนายกวันที่ห้าที่จะถึงนี้
ก็คือห้ามิถุนายนเป็นการผ่าทางตันให้กับประเทศ
ทีนี้คุณเสรีบอกว่าอย่ามาพูดอย่างนี้นะ อย่าเอาประชาชนเนี่ยมาอ้าง
เพราะเรื่องของสวสสมันเป็นอิสระที่จะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้
อย่ามาก้าวไก่กันคุณเป็นสอสอคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไป
ผมเป็นสวผมขอทำหน้าที่เป็นสวส่วนตัวเองเนี่ยก็คือคุณเสรีบอกว่า
อยากจะเลือกพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
ที่ตัดสินใจแบบนี้ก็มาจากผลคะแนนเลือกตั้งที่พักพลังประชารัฐได้จำนวนมาก
แบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาเรียกว่าเลือกตามเสียงประชาชนส่วนใหญ่
คุณเสรีเขาว่าแบบนั้นนะคะ ชัดเจนกันไปนะเอาไปดูอีกหนึ่งพรรคครับ
พันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติ
โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กบอกว่า
รัฐธรรมนูลนั้นเป็นกฎหมายที่ต้องใช้กับทุกคนอย่างเสมอภาค
แต่ปรากฏว่าตัวแทนของพักการเมืองบางพักแล้วก็สวบางคน
ว่าคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในการโหวตเลือกนายก

ห้ามไม่ให้ผู้ยึดอำนาจการปกครองประเทศเป็นนายก

ที่เป็นผู้คัดเลือกสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนเป็นนายกด้วย
เพราะว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์และมาตรฐานจริยธรรมนะฮะ

ทำแล้วคิดแล้วต้องทำเพื่อประชาชนด้วยให้สมกับคะแนนที่เขาเลือกเข้าไป